ขวามือค่ะก็เป็นหุ่นที่แต่งชุดเรสสีแดงนะคะ
เป็นชุดที่คุณปูปรายาเนี่ยนำไปถวายเมื่อสัปดาห์ก่อน

เปล่าค่ะเขียนบรรยายความรู้สึกไว้นะคะว่าวันนี้เปล่ามาขอพรแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่วัดทับกระดาน
แฟนเพลงแม่พึ่งนะมากราบขอพรกันเยอะเลย
อากาศแบบวันนี้ดีเอาบุญมาฝากทุกคนเลยนะคะรับจ้าน้องเปา
แล้วก็อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าน้องเปล่าเนี่ยมีบ้านเกิดที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณนั่นแหละ
แล้วก็แจ้งเกิดจากการรับบทเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์
ในภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวงที่ฉายเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เรื่องนี้มีแต่คนบอกว่าทำไมหานักแสดงแคสได้แบบ สุดยอดจริง เนาะ
คล้ายมาก สำเนียงเอ่ยหน้าตาเอ่ยการแสดงรวมถึงนะ
ยังได้รับฉายาด้วยว่าสาวสุพรรณเสียงดีหรือว่านักร้องสาวเงาเสียงพุ่มพวงดวงจันทร์อีกด้วยค่ะ
สุดยอดไปเลยนะความสามารถเธอเหมือนเป็นแบบว่า ฟ้าลิขิตให้เธอได้รับบทนี้
เกิดมาเพื่อเป็นดาวจริงแล้วคิดดูดิทีมงานไปเฟ้นหายังไง
จังหวัดสุพรรณประเทศไทยทั้งประเทศเก่งจริงเนาะ
ใช่ค่ะแล้วต้องบอกว่าช่วงนี้น้องเปล่าสวยวันสวยคืนนะพี่แจ๊คนะ
ล่าสุดก็สวยมากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ